เมื่อวานนี้นะคะมีพิธีสวดพระอภิษฐรรมนะคะครูมืดประสาททองอร่าม

ซึ่งคนในแวดวงบันเทิงนะคะก็ยังเดินทางไปร่วมไว้อาลัยกันอย่างไม่ขาดสายเลย
ที่วัดบางรักใหญ่จังหวัดนนทบุรีนะคะเมื่อวานนี้
มีการจัดพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพครูมืดประสาททองอาราม

ที่เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งปอดเมื่อวันที่ห้าพฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ
โดยการสวดพระอภิษฐรรมนะค่ำคืนที่ผ่านมาก็เป็นคืนสุดท้ายนะคะ
มีคนในแวดวงแวดวงบันเทิงนะคะเดินทางมาร่วมงาน
อาเป็ดเชิญยิ้มครูภัยทูลเข้มแข็งศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดง
พร้อมกับครอบครัวญาติเพื่อนและลูกศิษย์ลูกหาของครูมืด
ได้เดินทางมาร่วมไว้อะไรเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ
โดยหลังจากเสร็จสิ้นพิธีสวดพระอภิษฐรรม
ทางเจ้าภาพเนี่ยก็ได้จัดการแสดงการสวดโอเอการแสดงโขน
การแสดงมวยคาดเชือกและการแสดงกลองยาว
ให้กับผู้ที่มาร่วมฟังพระอภิษฐรรมได้ชมกันด้วยนะคะ
กำหนดการพิธีพระราชทานเพลิงศพครูมืดค่ะ
จะจัดขึ้นในช่วงเย็นของวันนี้นะคะเวลาประมาณห้าโมงเย็น
โดยหลังจากเสร็จสิ้นพิธีจะมีการแสดงโขนชุดใหญ่ของกรมศิลปากร
ในเวลาสามทุ่มก็จะเป็นพิธีประชุมเพลิงต่อไปนะคะ
บันเทิงไทยรัฐของเราเองก็ต้องขอแสดงความเสียใจมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะ

พบเจอกับความสูญเสียหลายครั้งจริงนะ